ช่วงแรกของเช้าสดใสนะคะพาคุณผู้ชมไปดูไอดอลทางด้านคนสู้ชีวิต เป็นเยาวชน อ่าฮะ
เป็นเยาวชนเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย ราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เป็นวิศวกรด้วยคณะวิศวกรรมศาสตร์
บอกว่าเป็นนุ่มยอดกระตันยูค่ะทั้งเรียนทั้งหาเงิน
ในการช่วยพ่อที่พิการทางสายตาและคุณแม่ก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งด้วย ครับ
นายคมกริจสืบสิรินะคะนักศึกษาปีที่สี่แล้วค่ะ
สาขาวิศวกรรมอุตสาหการคณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้ได้รับความสนใจนะคะจากอาจารย์แล้วก็เพื่อนในคณะค่ะ
หลังถูกยกให้เป็นไอดอลยอดกระตันยูต้นแบบนักศึกษานะคะ
ทุกวันนะคะคมกริจจะใช้เวลาช่วงบ่าย

ทำงานเป็นพนักงานในร้านสะดวกซื้อสาขาถนนสิริมังคลาจารย์
จากนั้นกลับหอพักทบทวนการเรียน
ทำงานที่อาจารย์สั่งก่อนที่จะพักผ่อน
แล้วก็ตื่นเช้าเป็นปกติเลยไปเรียนหนังสือ
หลายครั้งที่คมกริจเลือกที่จะรับเวรวันละสองกะ
ทำให้ต้องทำงานวันละมากกว่า สิบห้า ชั่วโมงนะคะ
คมกริจได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่
ต้องทำงานหนักไปพร้อมกับเรียนบอกว่า
บีดาได้สูญเสียตาข้างหนึ่งนะคะ
ส่วนมารดานั้นเป็นมะเร็งค่ะต้องรักษาตัว
ทั้งสองพักอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ
ครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
ยังมีค่าใช้จ่ายในการดูแล
อาการป่วยของทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วย
เมื่อสอบติดต้องมาเรียนที่เชียงใหม่
ทำให้มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นไปด้วยนะคะ
ตัดสินใจทำงานที่ร้านสะดวกซื้อตั้งแต่ปีหนึ่งเลย

นำไปเป็นค่าเทอมค่าหอพัก
ค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวัน
บางส่วนก็แบ่งไปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
ด้วยเหตุผลนี้ก็อยากที่จะช่วยเหลือครอบครัว

รู้สึกเหนื่อยบ้างไหมครับ
เหนื่อยแล้วท้อเป็นบางครั้งครับ
แล้วเรามีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไง

เพราะว่าแม่ก็ป่วยพ่อก็ไม่สบาย
ผมก็ต้องรีบเรียนให้จบ
แล้วก็เพื่อจะไปทำงานแล้วก็หาเลี้ยงดูท่านครับ

หัวหน้าหลักสูตรวิศวกรรมอุตสาหการ

จะต้องเรียนให้จบตามกำหนด
ทำให้ต้องเรียนหนักถึง เจ็ดถึงแปด วิชา

แม้ว่าต้องใช้เวลาไปกับการหารายได้
ในการเรียนคมกริจก็ตั้งใจเหมือนกัน